คือถ้าชื่อจริงคนก็จำได้จรัญงามดีเขาดังมาก ไอ้สมัยหนังเรื่องบางระจันน่ะ ครับ โอ้โหตอนนั้นนี่เป็นหนังไทยที่ทุกคนอะเข้าไปในโรงโรงแทบแตก ไปดูบางระจัน ใช่
แล้วมันปลุกกระแสความรักชาติความสามัคคี
เขาเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับคุณผู้ชมครับด้วยอายุ สี่สิบเก้า ปี
ครับ คำถามมันมีอยู่ว่าทำไมชาวไทยกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเล็ก

จำเขาได้หรือยังจันหนวดเขี้ยว

ที่เขารับบทจันหนวดเขี้ยวฮะ
นี่คือฉากในภาพยนตร์บางรจันทร์คุณผู้ชมครับ

เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ
จากนั้นก็นะฮะได้รับบทภาพยนตร์อีกหลายเรื่อง
รวมถึงละครด้วยคุณจรรย์งามดี
โอ้โหเป็นการช็อกวงการบันเทิงอีกแล้วคุณผู้ชมครับ
คุณจรรย์จากไปอย่างกระทันหัน
ด้วยอายุ สี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง
คือพี่จรรย์เนี่ยกำลัง
เนี่ยฮะกำลังขุดรางระบายน้ำข้างสระเลี้ยงปลานะครับ
ตรงนี้คือบางรจันทร์โฮมสเตย์ครับ
อยู่ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรี
ญาติญาติเล่าบอกว่าบ่ายสองของเมื่อวานนี้ฝนมันตกหนักแล้ว
น้ำมันไหลทำท่าจะเข้าบ่อปลา
คุณจรรย์ก็เลยไปขุดคันดินกั้นที่ขอบบ่อ
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้จู่
คุณจรรย์ยืนโซเซโซเซ

นี่คือลักษณะของคนที่กำลังขาดอากาศ
พยายามหายใจเข้าหายใจเข้า

นอนหมดสติอยู่ข้างบ่อเลี้ยงปลาครับ
ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมะขามเตี้ย
ในสภาพชีพจรเต้นอ่อน

พยายามปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล
คุณจรรย์เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที
สันนิษฐานว่าท่านเสียชีวิตจากอาการหัวใจวายเฉียบพลันครับ
แล้วก็ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งที่โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี
คุณผู้ชมก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเศร้านี้นะครับ
คุณจรรย์โพสต์เฟซบุ๊คเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที

ทำงานวนไปความสุขที่เราหาได้อืม
เสร็จแล้วห้าห้องหลังที่หก

เหมือนเขาอัปเดตด้วยเนอะ นี่ฮะ
เนี่ยครับทำด้วยตัวเองทุกอย่าง
แล้วเขาก็เนี่ยครับตัดไม้เก็บงานสี
เก็บความเรียบร้อยต่างกับโฮมสเตย์ที่เขาสร้างนะครับ

หลังจากมีข่าวการเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความเสียใจและไว้อาลัยเป็นจำนวนมาก
เป็นการกินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายจากที่ไม่มีคำร่ำลา
นายอานัทพึ่งกุลครับหลานชายนะเป็นลูกพี่สาวเล่าบอกว่า
ประมาณวันนี้คือ ฝนตกหนักนะครับ ก็ ประมาณว่าโอ้โหผมนั่งกิน ข้าวด้วย กันอยู่พูดคุยกันตามปกติ
ไม่มีทีท่าเลยนะครับ ว่า ท่านจะเจ็บป่วย ออกมานั่งกินข้าวกันก็นั่งกินข้าว กัน ครับ
น้าบอกเพิ่งไปนวดมาเมื่อวานเออผ่อนคลายดีเหมือนกัน
พอกินข้าวเสร็จครับก็ไปขุดรางระบายน้ำที่บ่อปลา
แล้วเป็นลมหมดสติไปพยายามปั๊มหัวใจ ก็ไม่ตอบสนอง
นี่ฮะโอ้โหยังแข็งแรงรักษาสุขภาพรักษาหุ่น
ยกดัมเบลอยู่เลย ยกหนักด้วย ครับโอ้โหแข็งแรง
นี่แหละฮะ จากนั้นก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะครับ
ประถมพยาบาลไปแล้วแต่ท่านก็เสียชีวิตไม่มีรางสังหร
ไม่มีการสั่งเสียอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าจริงคุณจรรย์กำลังจะมี
ละครสามเรื่องที่กำลังจะออนนะ กำลังจะออนสามเรื่องนะครับ โอ้โห
แล้วต้องมีคิวไปถ่ายโปรโมทด้วยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
ครอบครัวยังไม่ได้สรุปนะครับว่า จะนำศพตั้งบำเพ็ญกุศลที่ไหน
เบื้องต้นน่าจะตั้งที่บ้านของพี่สาวก่อน
ส่วนแฟนของคุณจรรย์อยู่ญี่ปุ่นฮะเธอกำลังรีบกลับประเทศไทย
วันนี้แหละครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ